ทุกผู้ชมครับวันนี้มีรองนายกอบจที่ฉะเชิงเซานะฮะ
ขึ้นโรงพักไปแจ้งความคุณสุชาติตันเจริญรองประธานสภา
ผู้แทนรัศดรสสฉะเชิงเซา ฉะเชิงเซาเขตสาม

คือเนี่ยฮะรองนายกอบจชื่อนายวันนารอดพิทักษ์
บอกว่าถูกคุณสุชาติเนี่ย ตบเข้าที่เหนือใบหูด้านซ้าย
ตอนไปร่วมงานศพที่วัดทุ่งส่อหงษาตำบลท่ากระดาน
กำลังจะรอขึ้นไปทอดผ้าบังสุกุลนั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้านหน้า
แล้วคุณสุชาติเนี่ยเดินจากเดินลงจากรถยนต์มาร่วมงาน
พอเห็นคุณวันนานั่งอยู่ อันนี้คุณวันนาเขาอ้างนะ
ว่าคุณสุชาติเนี่ยเดินปรีตรงเข้ามาหา
แล้วพูดด้วยเสียงดัง เรียกชื่อเล่น
เอาตามที่ที่ทางคุณวันนาเขาบอกนะ
ที่ให้การกับตำรวจแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าว
บอกคุณสุชาติบอกไอ้เปี๊ยกมึงชอบด่ากูเหรอ
แล้วก็ยกมือขึ้นมาตบเข้าที่หัวทีนึง
โดนเข้าไปแถวศีรษะเหนือใบหูด้านซ้าย

ต่อหน้าต่อตาคนที่มาร่วมงานศพเป็นจำนวนมาก
แล้วพูดเสียงดังด้วย ทำให้เขาเนี่ยอับอายด้วยเจ็บตัวด้วย
หลังจากทอดผ้าเสร็จ ก็เดินทางกลับ
ยังมีรถต้องสงสัยอีกสามคันขับตามประกบอีก

ตอนที่ก่อนนั้นน่ะที่ ตอนเนี้ย ทุกอย่างมันไม่ใช่
มันไม่มีแล้วธาตุไม่มีแล้ว ผู้ไอ้ ไอ้ที่บุคคลที่มีอิทธิพล
ที่จะมาครอบงำมาทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน อ่า
แต่ก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะครับ

โทรศัพท์ไปถามคุณสุชาตินะครับ

ที่ว่าเออเห็นคุณวันนานะที่
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ารองเปี๊ยกเนี่ยนะ
รองนายกอบจฉะเชิงเซาเนี่ยไปแจ้งความเรื่องนี้
คุณสุชาติชี้แจงให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
บอกว่านายวันนาเนี่ยเคยเป็นลูกน้องคนสนิท
ตามปกติแล้วเนี่ยมักก็จะมาหากันอยู่ตลอด
เวลามาหาเนี่ยนะบางทีเนี่ยแสดงความเคารพ

นายวันนาไว้ตอนที่ถูกยิงเกือบตาย
แล้วก็ยังดูแลครอบครัวของนายวันนามาเป็นอย่างดี
เคาะไปที่หัวลักษณะไม่ได้รุนแรงเลยเป็นการสับพยอก
ว่าเออได้ยินว่าเปี๊ยกนี่ชอบพูดว่าร้ายผมเหรอก็เท่านั้นเอง
ไม่ได้ข่มขู่อะไรเลยไม่ได้แสดงอาการอาฆาตมาตร้าย
อย่างที่ถูกกล่าวหาเลยเรื่องนี้สามารถสอบถามทุกคนที่อยู่ในงานได้
ว่าเหตุการณ์ความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้คุณสุชาติได้บอกเอาไว้นะฮะ นี่นะครับ ค่ะ
ซึ่งคุณสุชาติเนี่ยบอกว่าต้องไปถามทางฝั่งของคุณวันนา
ว่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องนี้เนี่ยทำไมต้องการทำลายชื่อเสียงคนที่มีบุญคุณกับชีวิตทำไม
ทั้งที่เขาเนี่ยเคยช่วยเหลือคุณวันนาแล้วก็ทุกคนในครอบครัวของคุณวันนา
มันเป็นไปตามที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไม่รู้บุญคุณกันหรือเปล่า
เพียงเพราะต้องการผลประโยชน์ส่วนตัวที่ไปรับใช้กลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้าม
แล้วก็ต้องการหวังผลทางการเมืองหรือเปล่า
อ้าวนี่คุณสุชาติชี้แจงเอาไว้ในเบื้องต้นณขณะนี้นะครับ
คือคุณสุชาติบอกว่าถ้าจะมีการทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปพูดหยาบคายใส่คุณวันนาเนี่ย
คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นไปร่วมงานกันเนี่ยโอ้โหตัวคุณวันนาเองก็มีลูกน้องลูกน้อง
ลักษณะคล้ายพวกมือปืนอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
คุณสุชาติจะไปทำแบบนั้นทำไมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
นี่แหละฮะ โอ้โหบอกไปไปตบกันเลยแต่คุณสุชาติชี้แจงไปแล้วนะว่าไม่ใช่เลย
กลางงานศพช่วงนี้เทรนด์ตบมาหรือยังไงไม่รู้นี่เรื่องนี้ยังไม่ทันได้